แล้วไปต่อค่ะด้านหลังนี้

มันเกิดเหตุอีกแล้วผัวเก่า

ผัวเก่าแค้นเพราะว่าถูกผัวใหม่

เอาเพื่อนมาด้วยแล้วพอเอาเพื่อนมา

ที่โดนผัวใหม่ปั้งปั้งปั้ง

ใช่เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิด

เสียงปืนดังสามนัดซ้อนเลยค่ะ

ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์แค่เป็นจุดที่วงจรปิดอยู่
ใช่แล้วหลังจากมอเตอร์ไซค์ขี่ไป
ก็มีกระบะนะกระบะของผู้ก่อเหตุนั่นแหละขับ
ตามมาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักเกือบเกือบสามทุ่มค่ะ
แล้วตำรวจที่สพประจันตคามก็ไปตรวจสอบ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายตายอยู่ในห้องเช่าอยู่ที่วัดศรีประจันตคามที่ปราจินบุรี
เข้าไปตรวจสอบด้านในนะ เจอศพของนายปรัชญาศรีพักดีอายุ สามสิบหก ค่ะ ครับ
โดนยิงเข้าหัวนัดหนึ่งแล้วที่ตัวเนี่ยโดนยิงทะลุหลังนับรูมีหกรูค่ะ
คนที่ก่อเหตุคือใครล่ะที่บอกว่าผัวใหม่ยิงสวน นายวิเศษค่ะ
นายวิเศษอินทรจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีเขาก่อเหตุแล้วเขาก็หนีไป
แล้วจากการสอบสวนนะนายปรัชญาคนตายเนี่ยเป็นแฟนเก่าของนางชนิการ
ปรัชญาคือผัวเก่าของชนิการ ใช่ เลิกกันไปแล้ว แค่สองเดือน
แล้วทุกวันนี้ชะนิกาเนี่ยคบหาอยู่กับผัวใหม่ชื่อวิเศษที่เป็นคนยิงนั่นแหละ
งงนะผังความสัมพันธ์ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายปรัชญาพกปืนแล้วก็พาเพื่อนมาเลย
คนนี้สามีเก่านะ ใช่ปรัชญาน่ะพาเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มามากันสองสามคัน
ก็มาดักรอตรงหน้าห้องเช่าของนางชะนิกาเนี่ยจะเคลียร์กัน
จะเคลียร์กันกับนายวิเศษผัวใหม่ วิเศษผัวใหม่เนี่ยก็มีปืนเหมือนกัน
คุยกันอยู่เคลียร์กันอยู่แป๊บนึงปั้งเสียงปืนดังค่ะ
เพื่อนของนายปรัชญาผู้ตายแล้วก็นายวิเศษที่เป็นผัวใหม่มือยิงเนี่ยก็ขี่รถหนีออกมา
ก็คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้
ทีนี้คุณผู้ชมนางชะนิการเนี่ยนะ

ใช่เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอกับคนตายน่ะเลิกกันมาปีกว่าแล้ว

แล้วก็มีนายวิเศษคือคนใหม่ที่คบด้วย
ทีนี้ตอนช่วงเย็นทางฝั่งผัวเก่าโทรมาบอก

ตัวของคุณชนิการเองก็ตัดบทไป
จะทำอะไรก็ทำเถอะไม่อยากมีเรื่องแล้ว

พอมาสามทุ่มปั๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ตัวนางชนิการเนี่ยล้างจานอยู่ล้างของอยู่หลังบ้าน

พอมาดูอีกทีนึงอ้าวผัวเก่าโดนยิงตายไปแล้วอะค่ะ

คือชะนิการผู้หญิงคนกลาง
แล้วก็นายวิเศษผัวใหม่กับนายปรัชญาผัวเก่า

เศร้าที่สี่ก็คือนางสาวพิมพยงครับ

คนนี้เป็นแฟนสาวของนายปรัชญาผู้ตายบอก
จะพาลูกสาวไปเดินเล่นก็ไม่คิดว่าจะบุกมาที่บ้านของนางชนิการและมาถูกยิงเสียชีวิตนะครับความคืบหน้าเรื่องนี้นะวันนี้ทีมข่าวได้ข้อมูล
จากชาวบ้านบริเวณที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าตอนได้ยินเสียง
ปืนสามนัดแล้วก็เห็นนะว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่กัน
ออกมานะครับส่วนคนก่อเหตุคือนายวิเศษเนี่ยยังเดินออก
จากห้องเช่าแบบสบายใจเลยคุณ
ทีนี้นะคะที่สพประจันตคามคุณผู้ชมครับ

คือก็มีการมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทีนี้แม่เล่ากับทีมข่าวของเราแบบนี้บอกว่า
ลูกชายเนี่ยจริงเลิกกับนางชะนิการไปหนึ่งปี

คนโตเนี่ยสิบขวบคนเล็กเนี่ยนะคะแปดขวบ
ที่ผ่านมารู้แหละว่าทั้งคู่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกัน

อย่าไปหาเรื่องอย่าไปมีปัญหากับเขาเลย
วันเกิดเหตุก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
รู้แต่เนี่ยลูกชายเนี่ยบุกไปหาเมียเก่าตัวเอง

อยากฝากถึงมือยิงว่าทำไมถึงต้องถึงขั้นยิงกันจนตาย
แล้วขอให้เข้ามามอบตัวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ
เขาก็มีปากเสียงกับแฟนเขาด้วยผู้หญิง
แล้วทีนี้เขาก็ผู้หญิงก็จะไปบอกพี่ชาย
ก็เลยเหมือนมีการท้าทายกัน
แล้วก็แฟนใหม่นี้เขาก็เหมือนเข้ากันกับพี่ชายท้าทายกัน
คือเราก็อุตส่าห์บอกกันนะว่าเออให้เลิกแล้วต่อกัน
แต่เขาก็ยังยังทำอย่างนี้
เราก็แบบเสียใจในเรื่องนี้แต่เรา เราก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนั่นแหละ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็มีการรวบรวมพยาหลักฐานขออนุมัติ
หมายจับจากศาลจังหวัดปราจีนในวันนี้ค่ะ
แล้วก็จะส่งชุดสืบลงพื้นที่
จะกดดันให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวและมั่นใจเลยนะคะ
ว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวนายวิเศษได้เร็วนี้แน่นอนค่ะ